มาต่อกันที่เทควันโดกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็กำลังที่จะเตรียมตัวฝึกซ้อมนะคะ
เพื่อลุ้นตัวไปโอลิมปิกเกมนะคะ
ก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันก่อนด้วยค่ะ
ร่วมกับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทย์
ก็จัดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ สี่ สายพันธุ์

แล้วก็เจ้าหน้าที่จำนวนแปดสิบคนนะคะ
ก็นำมาโดยน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจ
จอมเตะสาวเบอร์หนึ่งของโลกความหวังเหรียญทองโอลิมปิกของไทยค่ะ
โดยนายพิมลศรีวิกรนะคะนายกสมาคมกีฬาเทควันโด
ก็เล็งเห็นว่าการฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันนักกีฬาเจ็บป่วย
อาจจะต้องฝึกซ้อมเพื่อชิงโคต้าโอลิมปิก
หลังจากที่เทนนิสทำสำเร็จไปแล้วในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
โดยทางสมาคมก็ตั้งเป้าจะให้มีนักกีฬาเทควันโดของไทย
ไปลุยโอลิมปิกเกมปีหน้าให้ได้อย่างน้อยสามคนด้วยกันนะคะ
โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ เดิมทีจะมีกำหนดเปิดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
จากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหรือว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
หากไม่มีโควิด สิบเก้า น้องเทนนิสก็จะลงแข่งในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับ
มีโอกาสที่จะประเดิมเหรียญทองแรกจากเทคอนโด
เพราะว่าปัจจุบันเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วก็คว้าแชมป์มาทุกรายการ
เหลือเพียงแค่เหรียญทองโอลิมปิกเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ได้ครับ
หวังว่าปีหน้าเราจะสมหวังกับน้องเทนนิสนะตามลุ้นตามเชียร์กันมานานมากจริงค่ะ

ใช่ครับซ้อมกันต่อเนื่องหนึ่งปีเตรียมที่จะได้โคต้าเพิ่ม
ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็รักษาฟอร์มเอาไว้ได้นะครับ ส่วน